คุณผู้ชมคะคำว่าแคสเกมเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ยินจนเริ่มคุ้นหูแล้ว
สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมอะนะคะแต่ใครยังไม่รู้จักคนแคสเกมหรือว่านักแคสเกม
ก็คือคนที่เหมือนเขาเล่นเกมจนเชี่ยวชาญอะเนาะเกมที่กำลังฮิตดังที่วัยรุ่นชอบเล่นกัน
แล้วเขาก็อัดคลิปลงยูทูปเหมือนกับเป็นการให้ดูวิธีการเล่นหรือสอนวิธีการเล่นด้วยว่าเออมันต้องเป็นแบบนี้หรือไปแบบนั้น
คือดูทั้งเพื่อความบันเทิงเพื่อการเรียนรู้จะได้เล่นเกมเก่งๆอะไรเงี้ย ก็ได้ เออ ซึ่ง จริงๆนะ cast เกมเนี่ยเขาทำเงินได้ด้วยบอกเทคนิคด้วย เออ
นะแต่คุณผู้ชมดูนักเทสแคสเกมรายนี้ก่อน หลายคนเห็นปุ๊บตามันต้องเหลือบไปดูมุมซ้ายทุกทีเลยว่า
เดี๋ยวก่อนนะ ขอฟังเสียงหน่อยสิคะ เจริญพรนะ นะ

เกมอะไรยังไงก็อย่าลืมทานข้าวกันนะโยม คือเอางงไหมคุณงงไหมก่อน

เกมก็ได้เหรอ แล้วคุณดูเห็นเฟซบุ๊คที่เขาเอามาลงไหมอะ

มันมีคณะนี้อยู่บนประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย

เออเขาบอกแคสเกมธรรมดาโลกไม่จำคนไม่ดู
เลยต้องสวมบทบาทเป็นหลวงพี่นั่งเล่นเกมออนไลน์
แต่ถ้าเราฟังหรือว่าเข้าไปดูคลิปนี้แบบยาวเต็มจนจบจริงจะรู้ว่า
บางช่วงบางตอนเนี่ยเขาออกมายอมรับนะว่าเขาไม่ได้เป็นพระนะ
เขาแคสเกมแต่เขาคอสเป็นพระคือแบบแต่งคอสเพลย์เป็นเหมือนพระสงฆ์
เพื่อความสนุกสนานว่าอย่างนี้

แต่ชาวเน็ตหลายคนเขาไม่ขำด้วยนะคะเพราะเขาวิภาควิจารณ์ถึงความเหมาะสมว่า
ไม่ควรนำศาสนามาล้อเล่นแบบนี้คือคือคนจะเข้าใจผิดพระได้
คุณเอาจริงนะทุกวันนี้เราอ่านข่าวเกี่ยวกับพุทธศาสนาเกี่ยวกับพระสงฆ์ที่บางที
ทำผิดจารีประเพณีผิดวินัยสงฆ์มันก็เยอะแยะมากมายแล้วอะ
ก็ยิ่งทำให้เราสงสัยเอ๊ะใช่หรือเปล่า เออมันยิ่งไปสร้างความสับสนน่ะนะคะ
ทีนี้พอหลังจากที่จบการแคสเกมเนี่ยเจ้าของเพจก็เลยมาชี้แจง
ของว่าทำไมต้องแต่งกายเลียนแบบพระสงฆ์แล้วก็อ้างบอกว่าที่ทำไม่ได้หวังจะดังอะไรเลยนะ
แต่ก็พยายามแบบ จริงๆเราก็กะแค่ว่าเรามา stream แล้วก็อยากจะเอาธรรมะหรืออะไรอย่างมาสอดแทรกนั่นนู่นนี่
แต่หลายคนบอกโอเคมันไม่เหมาะสมนะเห็นเพราะนั้นโน่นนี่แล้ว
แต่ก็พยายามแบบ จำลองบทบาทที่ว่า ไม่แบบสำแบบสำรวมไม่ไม่ได้กระโตกกระตากหรือหลุดพูดพูดจาที่แบบว่าหยาบคายแบบ
เอาจริงนะเขาไม่ได้แบบกระตกกระตากพูดจาหยาบคายอยู่ในอาการสำรวมก็จริง
แต่คือแคสเกมไง ก็คือพระสงฆ์แคสเกมมันก็ผิดตั้งแต่พระสงฆ์แคสเกมแล้วไง
มันผิดวินัยสงฆ์เอางี้เอางี้บอกคุณไว้แบบนี้กันแล้วกัน
คุณเป็นนักแคสเกมได้นะเราไม่ว่าแต่เรามีข้อมูลอยากจะชี้แจงนะคะ
ผู้ใดแต่งกายหรือใช้เครื่องหมายที่แสดงว่าเป็นภิกษุถือว่ามีความผิดตามกฎหมายมาตรา
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
นั่น นะคะ ก่อนแคสเกมศึกษากฎหมายก่อน
นะ คือบางทีมันรู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้มันผิดกฎหมายไงเรื่องนี้เพราะมันสร้างความเข้าใจผิดนะคะนะคะ
นะคะ อีกรอบละกันนะคะ นะคะ